ที่สุรินทร์ พนักงานทำความสะอาดปั๊มนะครับ
ก็จะเข้าไปทำงานระหว่างทำงานอยู่นะครับ
ถูกผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปดมกาวอยู่ในห้องน้ำผลักปั้งออกมา
แล้วก็พาเขาไปในอีกห้องหนึ่งจะข่มขืนครับ
แล้วออกมือกวักมือเรียกคนมาช่วยใหญ่เลยนี่ผู้เสียหายเข้าไปก่อน
พี่เขาก็ไปถูพื้นถูพื้นถูพื้นตามปกติ
ปรากฏว่าไปเจอผู้ก่อเหตุอยู่ข้างในฮะ

กลิ่นกาวเนี่ยคลุ้งห้องน้ำเลยดมกาวครับ ดมกาว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
พื้นที่ตะบนท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินครับ

พนักงานทำความสะอาดเขาก็คิดเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้สนใจอะไรก็เริ่มทำงานถูพื้นไป
แต่เอ๊ะทำไมกลิ่นกาวมันเตะจมูกจัง
วินาทีหนึ่งคนร้ายพุ่งออกจากห้องน้ำ
ผลักเธอเข้าไปห้องน้ำฝั่งตรงข้าม
เอามือโอบรัดตัวเอามือข้างปิดปาก
พยายามลวนลามนะเธอตกใจมาก
พยายามเรียกให้คนข้างนอกได้ยิน

ออกจากห้องนึงแล้วผลักสวนไปอีกห้องหนึ่ง
ตั้งสติได้ออกอุบาย
บอกเอาพี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้ว
ในนี้มันแคบไปห้องพักพนักงานดีกว่า
คนร้ายมันได้ยินปั๊บมันคงย่ามใจ
ปล่อยพี่เขาแล้วก็เดินออกมาตามกันออกมา

เห็นปั๊บคราวนี้ก็ไปกวักมือเรียกคนมาช่วยสิ
พอเธอเดินออกมาจากห้องน้ำได้เจอเพื่อนพอดีครับ

เนี่ยฮะ โอ้นี่สติดีมาก

ของคนร้ายหน่อยโอ้ยดมกาวนี่
ดมกาวแล้วป้วนเปี้ยนอยู่ตามห้องน้ำ
ในปั๊มน้ำมันตัวเมืองสุรินที่สำคัญเคยก่อเหตุ
แบบนี้มาแล้วด้วยโอ้โหตำรวจต้องตามตัวแล้วนะครับ พอหนูขัดขืนร้องให้คนช่วย มันก็ยิ่งจะปิด ปากเรา
เรา ทีนี้หนูก็เลยว่าอาจจะไม่มีใครช่วยได้แล้ว เพราะว่าก่อนมันล็อก ก็เลยต้องใช้วิธียอมอะค่ะ บอกว่ายอม แต่ขอไปข้างนอกไปที่อื่น ไปในห้องแม่บ้านก็ได้
มันก็ฟังทีนี้ตอนตอนสุดท้ายหนูก็เลยบอกว่า

เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจมันก็มองหน้าแล้วมันก็พยักหน้า
มันเดินออกมาแล้วมันก็เดินตามก้นออกมา
แล้วก็มาเจอพี่เด็กเติมน้ำมัน
ก็เลยเดินเดินจับมือไปกับเขาอะค่ะ
มันมันเห็นว่าเราเราไอ้นี่แล้วอะค่ะมันก็เดินไปที่รถมันเลยค่ะ

ใช่มันก็จับรถมอไซค์แล้วก็ขี่

อันนี้รอดมาได้บุดหวิดจริงนะคะ
แต่ก็ต้องขอบคุณรายเดอร์ด้วยนะคะ

จังหวัดสุรินทร์นะคะดมกาวแล้วก็ไปอยู่ตามห้องน้ำปั๊ม
อันนี้ภัยผู้หญิงด้วยจริงๆค่ะ ครับ